ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย

ข้าวใส่ไข่ สดใหม่

ฮะไม่ใช่ผมมันกระแตกกระเจิงไง

ผมมันเยอะพักเนี้ย จ้า อืมผมดกดำเยอะด้วย

ฉันเบื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะตรวจอีกต่อไปนี้ฉันบอกแล้ว
วันจะตรวจที บอกดูสิ ห้าวัน เออตรวจไปตรวจไป จริง วันนี้ก็หมอเบิร์ตแถลงเรื่องของผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
วันนี้ก็มีการแถลงสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดราย
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมณวันนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
หายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบสอง ราย และยังคงรักษาตัวอยู่เนี่ย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ รายค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเพิ่มมีสองรายนะคะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่เจ็ดสิบห้ารายด้วยกัน
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดสิบสี่เป็นชายชาวอังกฤษอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะเดินทางมาจากอังกฤษ
อาการของเขาก็คือมีอาการปวดเมื่อยตามแบบว่ากล้ามเนื้อนะคะ
ก่อนจะตรวจพบติดเชื้อหลังจากนั้นอาการแย่ลงค่ะแล้วก็เสียชีวิตในวันที่ยี่สิบสี่มกราคม
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดสิบห้าเป็นหญิงชาวไทยอายุห้าสิบหกปี
มีโรคประจำตัวหลอดเลือดสมองหายใจเหนื่อยหอบแล้วก็เสียชีวิตในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ส่วนผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งเป็นหนึ่งติดเชื้อในประเทศหกสิบเอ็ดราย
ค้นหาเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยสิบหก ราย
แล้วก็สามผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วเข้าสถานกักกันโรคอีกสิบราย
ทางด้านแพทย์หญิงอภิษมัยก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้
ทางกรุงเทพมหานครจำเป็นจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพราะว่าไทม์ไลน์ของคนที่หนึ่งเนี่ย คนที่ติดเชื้อจากสถานบันเทิงที่เชียงใหม่
ซึ่งหลังจากทุกคนไปงานวันเกิด ก็มีการพบเชื้อแสดงอาการ
ซึ่งไม่เท่ากันบางรายเนี่ยมีอาการบางรายอาจจะไม่ได้แสดงอาการ
อาจจะออกช้ากว่าอะไรแบบนี้นะคะโดยการเชื่อมโยงไปที่คลัสเตอร์ที่สองนั้นเนี่ยก็มาจากผู้ป่วยรายแรกจากเชียงใหม่นี่แหละค่ะ ติดไปยังผู้ป่วยรายหนึ่งที่เป็นร้านสูทอายุสี่สิบปี
ทำให้เชื่อมไปคลัสเตอร์ที่สองแล้วก็นำไปที่คลัสเตอร์ที่สามอีกทอดหนึ่ง
แต่เชื่อมโยงกันจากการกระจายเชื้อของผู้ป่วยรายแรกที่มาจากเชียงใหม่
เอาง่ายคนที่มาจากเชียงใหม่ไปทั้งงานมะตูม

ก็เลยกลายเป็นว่ากระจายไปเป็นสองสาย
และในแต่ละงานก็มีกระจายกันไปอีก

ซึ่งงานมะตูมวันที่เก้านะฮะ

แรกที่เขาบอกว่าน่าจะมาจากเชียงใหม่ น่าจะมาจากเชียงใหม่นะไอ้กลุ่มที่ อืม ไม่ใช่น่าจะมาเขาไปเที่ยวเขาไปเที่ยว ที่ สถา น บันเทิง อ่าแล้ว ก็หลังจากนั้นเขาก็กลับมา ที่ เชียงใหม่นั่นแหละ ค่ะ warm up ใช่ไหมอืม
พอกลับมาเสร็จก็มาร่วมงานที่ของมะตูมเนี่ยในวันที่เก้า

เองเนี่ยก็ก็ก็คนนี้ก็เอาเชื้อเนี่ยเหมือนกับมาแพร่อยู่ในนั้น อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่างานมะตูมจริงฉันเช็คเมื่อกี้ที่เมื่อกี้
ก่อนเข้าเนี่ยคือมีคนร่วมกันประมาณสิบสี่คน สิบสี่คนแต่ก็สิบสี่คน
ตอนนี้ก็คือน่าจะติดไปแล้วประมาณสักหกเจ็ดคนเมื่อวานได้คุยกับ
ตูมว่าเฮ้ยแกสรุปแล้วคือใครมันก็บอกว่าตอนนี้มันเครียดมาก
พี่หนูขอปิดมือถือก่อนแล้วคือฉันพยายามติดต่อบอกเฮ้ยแกต้องพูดต้องเล่าว่าเป็นยังไง
คือคือจริงๆอย่างที่เชียงใหม่เองด้วยความที่อะสถานบันเทิงนั้นมีคนติดจริงๆคนที่ไปเที่ยวในวัน นั้นๆเขาต้องกักตัวอยู่แล้วไงโดยปกติเขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าออกเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆหรือการแบบไปที่อื่นๆอะไรเงี้ยเพื่อการการแพร่ระบาดเพราะบางทีบางคนน่ะไม่แสดงอาการจริงแต่บางทีในระยะหลังจากนั้นอาจจะมาแสดงอาการที่หลังอะไรอย่างเงี้ ยมันจะกลายเป็นปัอืม ฮะ เพราะ ฉะนั้น สรุปแล้วมันเป็นสองปาร์ตี้ สองปาร์ตี้แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบุคคลที่ร่วมปาร์ตี้ ญหา เนาะ บางที อืม
บุคคลเดียวกันแล้วก็ แพร่กันไป แพร่มาอะ ใช่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ผมเล่าให้ฟังดีกว่าคืออย่างนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คืออะสมมุติว่ามีจอไป เที่ยว ที่ เชียงใหม่ นะครับตอนช่วงปีใหม่เสร็จแล้วเนี่ยไปเที่ยวในผับแห่งหนึ่งจอเนี่ยกลับมาที่กรุงเทพ นะครับหลังจากนั้นมาร่วมงานของมะตูม แล้วก็นำเชื้อเนี่ยมาปล่อยอยู่ในในกลุ่มของขอะ เชียงใหม่ อืม อืม อืม อืมอืม อืม องของ มะตูม นะฮะ สองนะครับมีเพื่อนของมะตูมคนหนึ่งอยู่ในงานนี้ด้วย ของ งานมาตูมอะ

ไม่รู้น้องชายหรือน้องสาวผมไม่แน่ใจเป็นน้องของคนที่อยู่ในงาน มะตูมเนี่ยแหละแล้วเขาได้รับเชื้อจากพี่มาแล้วน้องคนนี้ก็ไปงาน มันก็เลย spread ออกไปกันแบบนี้ แต่ที่ แน่ๆ เนี่ย ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าจะมองว่าคนที่เป็น super spreader ใช่มะตูมไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ คนที่เป็นในงานของ มะตูม ใช่ เขาก็ใช้คัตเตอร์ หนึ่งคัตเตอร์สอง คัตเตอร์สามไม่ใช่เป็นต้องเป็น คนนู่น

มันเลยกลายทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดู มันมั่วไปหมดอะ

ซึ่งตอนที่คุณหมอแถลงเนี่ยคือคุณหมอท่านก็แถลงอยู่แล้วว่า
ว่าจริงแล้วไปงานอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นคนละงาน
แต่ปรากฏว่าเอ่อพอไปพอไปจับมามามาออกกันปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นแบบ
ไทม์ไลน์ทุกอย่างมัน มันเออมันมันพลิกไปหมดเนี่ย เละ
กำลังจะส่งกำลังใจไปให้กับผู้ว่านะฮะผู้ว่าสมุทรสาครซึ่งวันนี้ก็มี
การพูดว่าเฮ้ยต้องเจาะคอแล้วอะ
ซึ่งก็มีหลายคนก็ส่งกำลังใจไปให้
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เขาได้แถลงอาการล่าสุดนะฮะไปเมื่อประมาณบ่ายสองโมงเนี่ย
ทีมแพทย์ได้เจาะคอพบว่า
สามารถรับออกซิเจนได้ดีขึ้นลมเข้าปอดได้ดี
ควบคุมการหายใจได้ดีการติดเชื้อไข้ลดลง
ให้ยาปฏิชีวนะตอบสนองได้ดีแต่ต้องรอดูอาการ
อย่างใกล้ชิดนะฮะแต่ปรากฏว่าวันนี้
มีข่าวลือว่าผู้ว่าเสียชีวิต
ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีออกมาพูดเองเลย
คือคุณอนุทินนะครับรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกมาพูดเลยว่า
ผู้ว่าไม่ได้เสียชีวิตไม่เป็นความจริง
ตนได้รับรายงานการรักษาจากทีมแพทย์อยู่ตลอดเวลา
ล่าสุดก็ได้รับรายงานว่าได้เจาะคอ
เจาะคอเพื่อดูดเสมหะนะฮะให้หายใจสะดวกขึ้น
ส่วนเรื่องข่าวลือตนเห็นแล้ว
แต่ไม่เป็นความจริงขอความกรุณาอย่าลืออะไรที่ไม่เป็นความจริง
คือคิดอย่างเดียวว่าท่านต้องหายอันนี้คือคนไทยกำลังส่งกำลังใจไป
อันนี้ถือว่าติดโควิดจากการปฏิบัติหน้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ขณะเดียวกันเขาก็บอกเลยว่าไม่จริงอะขอให้แบบว่าอย่าไปลือ
ท่านยังไม่ได้เสียชีวิตแต่ก็คือมีการเจาะคอไหมเจาะคอจริง
แล้วก็ทางสิริราชเขาก็ได้ออกมาให้ข้อมูลไปแล้วตั้งแต่บ่ายสอง
ว่ารักษาอยู่ขั้นตอนไหนมีการเจาะคอเพื่ออะไร
แต่คนเราเวลาไปเจอคำว่าเจาะคอปุ๊บเนี่ยมันจะตกใจจะตกใจพอ
เพราะถือว่าท่านผู้ว่าท่านนี้ ติดโควิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
จากการปฏิบัติหน้าที่จริง จริง คือท่านลุยงานจริง คือท่านลงพื้นที่ท่านแบบ ลุยอะ แล้วคนที่สมุทรสาครก็รักท่านนะ อ่า อืม รักมาก
เนี่ยฮะก็คือท่านแบบเอาจริงเอาจังเวลาที่มีปัญหาปุ๊บท่านก็ไม่ได้เหมือนกับเก็บตัวคือท่านก็ลงเลยไปไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าแม้กระทั่งตลาดกุ้งนะตอนที่แบบว่ามันการแพร่ระบาด เอาจริงๆ เขามีสิทธิ์เลือกที่จะไม่ไปส่งลูกน้องไปก็ได้แต่ตัวเขาเองไปลุยเองเลย ช่วงแรกๆเลยเนาะ
ไปลุยจนติดโควิดมาเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะนำเสนอข่าวว่าตอนนี้เขาไม่ได้เสียชีวิตแต่ทางโรงพยาบาลศิริราชเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าการเจาะคอเจาะคอเพื่อให้ออกซิเจนให้อากาศเนี่ยมันหายใจดีขึ้น
อันนี้เองเท่านั้นนะฮะก็อย่าบอกว่าถึงขนาดวันนี้รัฐมนตรีก็ต้องออกมาแก้ข่าวลือกันเลยว่า
ท่านยังไม่ได้เสียชีวิตนะ ก็เป็นกำลัง
ไอซ์หีบเหล็กนะครับก็แน่นอนนะตอนนี้มีคำพิพากษาออกมานะครับยี่สิบห้าปี
เอาไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และรับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย
ในคดีที่โจทย์นั้นขอให้เพิ่มโทษแล้วก็นับโทษต่อด้วย
โดยสารนั้นสืบพยานโจทย์ปากเจ้าพนักงานตำรวจผู้จับนะฮะ
ก็คืออันนั้นเป็นเป็นภาษาของในศาลกันแล้วกันเอาไปง่ายดีกว่านะฮะ
คือตอนนี้ศาลท่านพิพากษาลงโทษจำคุกทั้งหมดในยี่สิบห้าปีปรับอีก เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
โดยให้นับโทษนะฮะต่อจากคดีอาญาที่ศาลอาญาธนบุรีได้ตัดสินไปก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็ให้มีการลิฟต์ของกลางด้วย เนี่ยแหละฮะก็แบ่งแบ่งเป็นกำกำกันไปนะครับ ค่ะ
แล้วก็ฆาตกรรมหญิงสาวต่อเนื่อง ก็สำนวนเนี่ยก็โดนไปบ้างแล้วนะครับ
โดยวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี หกสาม คดีความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีน
มีกัญชาอาวุธปืนพิพากษาจำคุกไปสิบปีห้าเดือนนะฮะ
ปรับไป ห้าแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
วันที่สามสิบธันวาคมก็มีคดีความผิดฐานพกพาอาวุธปืนไปในเมืองและข่มขืน
พิพากษาจำคุกสิบเอ็ดปีสี่เดือน
เนี่ยฮะก็เป็นกรรมกรรมไป
ค่อยไล่ ไปที ละคดี คดีคดี เดี๋ยว ก็มีอีกหลายคดีอันนี้
เนาะก็ไอหีบเหล็กถือว่า
คดีสะเทือนขวัญของปีที่แล้วที่แบบหลายคนติดตามกันแบบ
หูมันมีอย่างนี้จริงเหรอวะเรานึกว่าเราดูหนัง
แล้วก็มีคนไปดูโอ้โหที่ดินของไอหีบเหล็ก
ตรงแถวนั้นมหาศาลจริงนะ
มหาศาลแบบเยอะมากจริงแถวบางแคร์เนี่ย
อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีการนำเสนอเรื่องเคนมผง
ปรากฏว่าวันนี้ตำรวจเก่งฮะตำรวจรวบรูแปงไต้หวัน
ขนาดผลิตอยู่เลยนะขนาดผลิตเคนมผงส่งกลางกรุงเลยอะ

วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพร้อมด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็นำกำลังเข้าตรวจคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ย่านอโศกหลังจากที่ชุดปราบปรามยาเสพติด
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
เขาได้สืบทราบว่าเฮ้ยมีผู้ต้องหาเนี่ย
หลบมาอยู่ในคอนโดดังกล่าวนะครับก็ไปตรวจค้น
ห้องพักพบยาเสพติดนะครับเป็นเคนมผง
ที่มีการแพร่ระบาดที่บอกว่าโอ้โหครั้งเดียวเนี่ยตายได้เนี่ยแหละ
ที่มีคนตายจากเคนมผงมหาศาลเนี่ยนะฮะ
แล้วก็จับตัวในโชวายเชิญฉายาลูแปงไต้หวันได้เลย
นี่คนนี้นะครับ เขาก็ตรวจ ปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มีการใช้ชื่อปลอมนะฮะมีสำเนาหนังสือเดินทางหลายสัญชาติมากเลย
ไม่ใช่มีเล่มเดียวนะแล้วก็หลบหนีมาหมายจับของไต้หวัน
ซึ่งเขามีหมายจับของที่ไต้หวันอยู่แล้วนะฮะ ที่ไต้หวัน
คดีที่เขาโดนหมายจับอยู่คือคดียาเสพติด หลายคดีเลยนะครับ
แล้วก็ยานอนหลับมันก็คือองค์ประกอบหรือส่วนผสมของไอเคนมผงเนี่ยนะครับ
เชื่อไหมว่าพบจำนวนขนาดนั้นถือว่าจำนวนมากเลยอะนะครับ
รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมสารเสพติดเป็นเคนมผงเนี่ย
มีอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอแล้วก็เครื่องกระสุนปืนแปดนัดอยู่ภายในห้อง
ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เข้าทำการจับกลุ่มพบว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยกำลังผสมสารเสพติดอยู่เลยไหม
เปลี่ยนห้องเป็นห้องแล็บอะนะฮะ
ทางด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์เปิดเผยว่าหลังจากตำรวจสืบทราบว่า
ตัวการใหญ่ที่จำหน่ายยาเคนมผงเนี่ยก็นำกำลังเจ้าหน้าที่
จนกระทั่งนำไปสู่การจับกลุ่มที่ห้องพักครับ
สิ่งที่เขายึดได้ก็คือยาเสพติดประเภทต่างที่เมื่อกี้เรานำเสนอไปแล้วว่า
มันมียาเสพติดหลายแบบเหลือเกินนอกจากเนี้ยเขาก็ขยายผลตรวจค้นที่พักของผู้ต้องหารายเนี้ย
อีกสามที่ซึ่งไม่ใช่อยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียวนะเขามีอยู่ที่
ย่านพักสุขุมวิทย์ก็มีห้าสิบนะฮะห้องพักย่านอโศกที่เชียงใหม่ก็มี นะครับ
โดยผู้ต้องหาในที่สุดแล้วเขายอมรับสารภาพว่าเข้ามาอยู่ในเมืองไทย เข้ามาเพื่อจำหน่ายยาเสพติด
เพื่อจำหน่ายยาเสพติดเลยซึ่งไอ้ยาเสพติดที่เราได้รับข่าวที่เราฟังข่าวกันมา
ยาเคนมผงยาเคนมผงเนี่ยมีการผสมสูตรเป็นของตัวเอง นะฮะพร้อมอ้างว่าผู้เสพเนี่ย อืม
นำไปเสพผิดเลยเลยตาย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่ใส่มีกระดาษเมามียานอนหลับมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นการผสมสูตรของตัวเขาเอง อันนี้คือสิ่งที่เขายอมรับกับทางตำรวจนะครับแล้ว
ก็อาจจะตายได้เขาก็ไม่ปฏิเสธ

แต่คนเห็นเขาบ่อยไม่แถวอโศกแถวสุขุมวิทอะ

เขาบอกว่าผู้ต้องหาเข้ามาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยเชื่อว่าประเทศไทยเข้ามาอย่างแบบว่าไม่ได้ถูกต้องหรอก

ทั้งนี้พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยดำเนินการเพียงคนเดียว

ว่ายาเคนมผงเป็นสูตรเขาเองแล้วก็เป็นคนดำเนินการเพียงคนเดียว
แต่ตำรวจไทยจะประสานไปยังตำรวจไต้หวันเพื่อขยายถึงว่า

พร้อมหาความเชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้ค้ารายย่อย

แสดงว่าผู้ค้ารายย่อยมันกระจายไปทั่วกรุงเทพได้ไงอะ
แหล่งผลิตอยู่กลางอโศกเลยอะ

หลังจากพบว่าผู้ต้องหาในกระจายยาเสพติดส่วนหนึ่ง

มันเลยกลายเป็นเด็กวัยรุ่นไงเม
เราจะเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุไม่ทันจะถึงเบญจเพสกันเลยอะ เพราะว่าเขากระจายยาเหล่านี้ สิบกว่าขวบเอง
ด้วยระบบออนไลน์นะครับแล้วก็จำหน่ายตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆโดยเชื่อว่ามีบางส่วนเนี่ยถูกส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะครับตำรวจกำลังเร่งขยาย
ว่าเฮ้ยผู้ต้องหาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่มีผู้เสียชีวิตจากการเสพเคนมผงหรือเปล่า
อาจจะมีแบบว่ามีการเชื่อมโยงอะไรกันบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการแพร่ระบาดกันหนักมาก
สำหรับเคนมผงที่ผ่านมาถ้าสมมุติใครติดตามข่าวกันอยู่เนี่ย
สองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่ผ่านมาจะมีพูดถึงยาเคนมผง
ยาเคนมผงกันเยอะเหลือเกินนะฮะนั่นแหละ
ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าในที่สุดจับได้แล้วว่านี่แหละคือคนผสม
แล้วก็อยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แปดปีแล้วอะถ้านับ
ปีเนี้ยเนอะอืมเจ็ดแปดปีอยู่เมือง
มาได้ดูสิ คนแบบเห็นปกติเลยแบบซื้อช้อปปิ้งไป ใช้ชีวิตแบบคนปกติมาก
เออนะนี่เขาบอกว่าราชบุรีมีทอง คนไปกันให้ตรึมเลยค่ะ
ไปร่อนทอง เป็นทองจริงเขาสรุปออกมาแล้วเป็นทองจริง
คนก็เลยแห่กันไปร่อนทองนะคะคลองชลประธานเป็นยังไงเดี๋ยว

บีไนซ์เลิฟมีพีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า อ้าว ก็ จากกรณีที่มีชายคนหนึ่งเขาบอกว่า เตรียมไปหาทองกันใช่ไหม ใช่

ชื่อว่าครูหนุ่มนะครับครูหนุ่มเนี่ยเขาก็เหมือนแบบไป ร่อนทองนะครับ
ร่อนทองก็ปรากฏว่าไปเจอทองนะฮะที่คลองชลประธาน
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยครูเขาก็เหมือนได้มีการออกมาพูด
บอกว่าเนี่ยผมเจอทองแบบนี้นะเอาไปให้ร้านทองตรวจแล้วด้วย
ร้านทองก็บอกว่าโอ้เป็นทองคำบริสุทธิ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะชวนเพื่อนเนี่ยมาช่วยหาทองเป็นเพื่อนผมหน่อย
เพราะแถวนั้นงูมันเยอะ เออปรากฏหลังจากที่พูดออกไปก็มีประชาชนเนี่ยแห่แหนกันไป
แล้วก็ไปร่อนทองที่นี่เนี่ยนะฮะ ก็ นี่นี่เนี่ยนะครับที่คลองชลประทานที่จังหวัดราชบุรี ได้อย่างนี้
ก็บางคนก็ไปได้แหวนได้อะไรอย่างนี้มาก็คือเขาก็ไปเขาก็ไปกันเนี่ยแบบเนี้ยนะฮะ
บางคนก็ไปร่อนทองก็ไปพบเหรียญสิบบาทบ้างเป็นทุ่นตะกัวบางคนก็พบเหมือนเป็นพระ
เป็นเหรียญพระก็มี เนี่ยนะครับแล้วก็ยังไปเจอทองเพิ่มด้วย ก็ไปถามทางร้านทองหรือผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้ว่าถ้าแถวนั้นเนี่ยเคยในอดีตเนี่ยเคยมีเป็นเหมือนกับเหมืองแร่ทอง
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีเศษแร่ทองเนี่ยลอยมากับน้ำได้เพราะว่าทองเนี่ยเบา
มันก็เหมือนกับปลิวก็อาจจะแบบพัดมากับน้ำอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้โห ดูคนเยอะทีเดียว เนี่ยครับ อืมคนก็ นี่เป็นพระ เป็นอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยนะฮะ ก็จะเหมือนเขาก็นี่เป็นเป็นเหล็กเป็นแท่ง ได้พระเก่าด้วยนะ
อย่างนี้ก็บอกว่าเป็นวัตถุมงคล เขาก็ไปเจออะไรกันแบบนี้ อ่า เนี่ยครับ ล่าสุดก็เริ่ม
ก็เป็นไปได้อาจจะไหลมากับน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ผมก็ไม่รู้
แต่ว่าแต่ว่าก็มีสองกรณีที่เขาลือกัน
ก็คือหนึ่งเนี่ยแถวนั้นอาจจะมีเคยมีเหมืองทองอะไรอย่างเงี้ย
กับสองก็คือเรื่องของ มีคนเอาสมบัติไปซ่อนไว้อะไรอย่างเงี้ย
นานแล้วหลายสิบปีหลายปีก่อนนู้นแล้วก็อาจจะแบบพัดมากับน้ำอะไรอย่างเงี้ย

เขาแค่ลือกันไปเนี่ยประชงประชีก็มา

เที่ยงคืน จริงมันต้องใช้อีกแบบอุปกรณ์ร่อนทองก็อีกแบบ

คือที่เขาบอกเขาต้องไปร่อนตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่ากลางวันเนี่ยคนเยอะ
และอีกอย่างหนึ่งก็กลัวว่าถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจ
จะยึดของที่เขาร่อนได้เอาไป

ตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่น่าจะไปแล้วล่ะ

อันนี้ในน้ำที่เห็นเป็นพระตอนนั้นคุณแม่ไง

ก็บอกล่าสุดก็แบบว่า มีคนเข้ามาแบบ

คือทางราชบุรีเขากลัวว่า
ทางเขาก็ไปตรวจแล้วตอนนี้เขาคือเหมือนกับว่าตั้งจุดแล้วก็คือแบบให้ตรวจให้มีระยะห่างอะไรอย่างนี้
ซึ่งวันนี้ลุงพลเรื่องลุงพลกลับมาที่เป็นที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งที่
อย่างแรกเลยพบตรบอกไอ้เครื่องจับเท็จที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จกันอะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมรอฟังแล้วเร็วนี้นะฮะ
แต่วันนี้ลุงพลนะครับ

ที่มาติดตามชีวิตลุงพลเนี่ยทั้งหมดละสามสิบกว่าคน
เดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะฮะที่จังหวัดมุกดาหารนั่นแหละ
หลังจากที่ชาวบ้านร้องเรียนว่าถูกกลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยคุกคาม

โดยทันทีที่ลุงพลมาถึงครับก็ได้บอกกับกลุ่มยูทูปเบอร์
อ้าวเข้าแถวให้เรียบร้อยนั่น
ทุกคนก็เรียงแถวกันฟังลุงพลอย่างดีเลย
จากนั้นห้ามยูทูปเบอร์ทุกคนถ่ายคลิปนะนะถ่าย
ห้ามถ่ายภาพชาวบ้านหากใครไม่เชื่อฟัง
ก็จะถูกให้เอาออกจากกกอกนะครับ
ซึ่งการให้มาเข้ามาให้ข้อมูลครั้งนี้
เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของยูทูบเบอร์นะครับ
ว่าหนึ่งยูทูบเบอร์ที่มาในหมู่บ้านกกอกเนี่ย
ไม่ได้มาละเมิดสิทธิไม่ได้มาคุกคามใครนะ
ไม่ได้มาคุกคามชาวบ้านนะนะ
แล้วก็ประหลัดคนหนึ่งประหลัดอาวุโสของอำเภอดงหลวงเนี่ยเขาเปิดว่า
วันนี้ลงมาดำเนินการตามคำสั่งของอำเภอดงหลวง
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาร้องเรียนอย่างนี้ว่าถูกกลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยคุกคามสร้างความเดือดร้อน
ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยได้เรียกชาวบ้านมาพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะ
คราวนี้เป็นคิวของกลุ่มยูทูบเบอร์แล้วนะฮะ
เพื่อมาให้ความจริงข้อเท็จจริง
ตามประเด็นห้าข้อจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
เมื่อได้ข้อเท็จจริงแล้วก็จะมีการพิจารณาตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนประเด็นไหนที่เกินขอบเขตของอำเภอดงหลวง
ก็จะนำไปเสนอทางจังหวัดเขาว่าอย่างนั้น
ก็จะมีการนำข้อมูลของชาวบ้านที่เดือดร้อน
แล้วก็กลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยมาชี้แจงเข้าที่ประชุมของอำเภอ
โดยที่คณะกรรมการร่วมพิจารณาหาแนวทางว่า
จะให้กลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยต้องออกจากบ้านกรอกหรือเปล่า
เพราะอันนี้คือคนที่เขาเป็นผู้อยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเขาเดือดร้อน
ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่ายูทูปเบอร์ทั้งหมด

จะดำเนินการยังไงต่อไปโดยคาดว่าน่าจะทราบผลบทสรุปเนี่ย ภายในสัปดาห์หน้า
ขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
วันนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ค่ะ
ตำรวจเขาบอกว่าเขารู้ว่าหลายคนจับตามอง
ผลการพิสูจน์การเข้าเครื่องจับเท็จ
ข่าวเครื่องจับเท็จเนี่ยเราได้ยินมาหลายอาทิตย์แล้ว
ซึ่งมีการสอบปากคำไปหลายปากนะครับ
แล้วก็ที่คนจับตามากที่สุดมากที่สุดก็คือ
การสอบปากคำลุงพลกับป้าแตน
แล้วก็ครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยแล้วก็ชาวบ้านก็
วันนี้เขาบอกเลยฮะว่าออกมาแล้วส่วนรายละเอียด
ตำรวจบอกว่าแป๊บนึงยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลอะไรเลย

สรุปวันนี้ทนายตั้มได้ไปถึงที่บ้านกอกไหมคะ
ก็ไปที่บ้านยังไม่ได้เข้าบ้านกอก
ก็คืออยู่แค่ในตัวสกล แล้วก็มีการแถลงข่าวที่นั่น
เพราะว่าทางมุกดาหารเนี่ยเขามีกฎของเขา
ว่าคือห้ามคนที่มีอยู่ในพื้นที่สีแดงเนี่ย เข้าไปต้องกักตัว
คือต้องต้องบอกแบบนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ก็คือทนายตั้มเนี่ยแกไปจากสมุทรสาครถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นสมุทรสาครเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดแบบเข้มงวด
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงสูงสุด

จะเข้าไปในจังหวัดไหนเนี่ยซึ่งจังหวัดนั้นๆ
เขาจะมีมาตรการของเขาเองแล้วแต่จังหวัด
ก็คือพ่อเมืองของเขาหรือว่าผู้ว่าจังหวัดเนี่ย
จะเป็นคนออกนโยบาย
สมมุติไปมุกดาหารเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายของเขาบอกว่า
ถ้าไปเนี่ยใครที่ไปจากพื้นที่สีแดงไปถึงที่นั่นเนี่ย
ต้องกักตัวนะ สิบสี่วัน สิบสี่วัน อืม
หรือถ้าเกิดเป็นสกลนครเขาไม่ได้มีกฎเข้มงวดตรงนี้
ก็คือเข้าไปก็อาจจะแบบเออให้ให้กลับได้
อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่ว่าทางผู้ว่าจะออกกฎมาแบบไหน อืม

สมมุติว่าพื้นที่สีแดงที่ชนบุรี
จะมากรุงเทพถ้ากรุงเทพบอกว่าต้องกักตัว
คนที่มาจากนู่นก็ต้องกัก อะไรแบบนี้
ดังนั้นตอนนี้ก็เลยไปค้างอยู่ที่สกลก่อน
เพราะยังเข้ามุกดาหารไม่ได้ก็ต้องรอเอกสารหรืออะไรกันไปอีกอะเนาะ

ก็ไม่ได้คือเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มว่า
ทางทนายตั้มเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปเดินที่ภูภูเหล็กไฟ
ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อเช้านี้อู้ลุงพล happy เต้นใหญ่เลยเธอ เขาบอกว่าชวนยู ทูบเบอร์มาเต้นกันไง มาเปิดเพลงเต้นกันอย่างเมามันโดยเปิดว่าอุ้ยที่เต้นเมื่อเช้าเนี่ย นี่ เขาบอกเขาสบายอกสบายใจ ไม่ เครียด ถูก ก็เลยชวนกลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยนะมาเต้นระบำกันหน่อย แล้วก็ทำความสะอาดหน้าบ้านรอรับอ่าใช่ เปิด เพลงมาอืม เต้นอะ นะ เพราะ ทนายตั้มเข้าไปอืม อ่าอืม
ครอบครองไม้ครอบครองที่บอกว่าเป็นไม้ตะเคียนนั่นแหละ
แต่ก็ไม่ใช่ไม้ตะเคียนอย่างที่บอกไปไหม เป็นไม้ประดู่ใช่ไหมรู้สึกนะครับ
แล้วก็บอกว่านี่แหละก็เต้น
แต่ทนายตั้มยังไปไม่ถึงนะยังไม่ถึงนะยังไม่ได้นะ แต่ก็ไปถามคุณแม่น้องชมพู่อยู่นะ
ว่ามีคนไปถามแม่น้องชมพู่ว่ายังไงแม่น้องชมพู่ก็ยังไม่รู้เรื่องเรื่องที่ทนายตั้มจะมา
บอกรู้อยู่แหละว่าทนายตั้มจะมาแต่แบบเอ๊ะทำไมถึงแบบอยู่ดีร้อนตัวเหรอ
ถึงแบบต้องมีทนายมาเรื่องยังไม่เป็นคดีความกันเลยอะไรอย่างนี้
ว่าคงจะไม่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟเพราะว่าเขาบอกว่าน่าจะต้องมีการกักตัวสิบสี่วันแน่นอน
เพราะฉะนั้นก็ยังเข้ามุกดาหารไม่ได้หรือจะเข้ากกอกหรือกดตูมอะไรก็ไม่ได้
ก็เต้นมาจากเตางอยไง ก็คงจะนั่นแหละ
เขาก็คงจะคงแฮปปี้มีความสุขเพราะว่าทนายตั้มก็จะไปไปช่วยดูให้
แต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องว่าไปด้วยตามเหตุผลหลักการแล้วก็ตามหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกก่อนนะที่ผ่านมาเนี่ยจะไปใช้คำว่า
ใครฆ่าน้องชมพู่ใครฆ่าน้องชมพู่ใครฆ่าน้องชมพู่

เพราะน้องชมพู่เนี่ยจากการพิสูจน์หรือว่าจากการชนะสูตรมาแล้วเนี่ย

ถูกป่ะเพราะว่าไม่พบบาดแผลไม่พบร่องรอยอะไรบนร่างกายเลย
ประเด็นคือใครเป็นคนพาน้องพาน้องไปไว้ข้างบน
เพราะน้องชมพู่เนี่ยอดข้าวอดน้ำแล้วเสียชีวิต

ในฝั่งของทนายตั้มเขาก็เชื่อว่าน้องน่าจะเดินขึ้นไปเอง
มีหมอนิติเวศท่านหนึ่งที่ไปกับเขาก็บอกว่าน้องน่าจะเดินขึ้นไปเอง
แต่ในมุมของหมอนิติเวศอีกมุมหนึ่ง
นักข่าวกกอกชาวบ้านกกอก
ตำรวจนะฮะ ตัวผมเอง
หลายคนยืนยันว่าเด็กเดินขึ้นไปข้างบนนั้นไม่ได้
เพราะเราไปกันมากันหมดแล้ว เราไปพิสูจน์กันหมดแล้ว อืม

ลงพื้นที่เดินเข้าไปแฮกเลย

แล้วก็ให้กำลังใจตำรวจ อะไรอย่างเงี้ยฮะตำรวจเองก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวว่า ค่ะ
ภูที่ขึ้นไปเนี่ยวัดเป็นองศาให้ดูเลยว่ามันจะขึ้นยังไง อืม
เด็กนะฮะสูงประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนแต่เวลาเราขึ้นไปเนี่ย
มันจะมีหินเนี่ยนะฮะสูงเนี่ยประมาณเมตรกว่า อืม
เด็กใส่รองเท้าใหญ่กว่าเท้าตัวเองแต่ไปพบรองเท้าเด็กอยู่ข้างบน
ข้างข้างศพเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยถ้าปีนขึ้นไปปีนคือนึกออกไหมฮะ
สมมุติเราต้องปีนหน้าผาสูงกับเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องปีนขึ้นไปอย่างงี้ อืม
ถูกไหมฮะรองเท้าก็ต้องปีนขึ้นไป อ่าถูกไหมต้องปีนขึ้นแต่เพราะฉะนั้น เราต้องเกิน
ถ้าเกิดว่าชมพู่จะขึ้นไปพร้อมรองเท้าตรงนั้นได้ ชมพู่ต้องฉลาดมาก
โดยการที่ถอดรองเท้าแล้วโยนขึ้นไปแล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ใส่รองเท้าแล้วก็โยนขึ้นไปแล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ใส่รองเท้า
เด็กน้อยอะมันทำกันไม่ได้หรอก เด็ก น้อยทำไม่ได้ อืม อืม แล้วแล้วรองเท้านะ
ใหญ่กว่าเท้าของน้องอันนี้คือที่เขาได้มีการ สันนิษฐานกันมานะ
สูจน์กันมาหมดแล้วเรื่องราวของเส้นผมที่ถูกตัดไป ค่ะ
ว่าทำไมถึงถูกตัดทางคุณหมอที่ไปคุณทนายตั้มก็บอกว่า มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
เออทนายตั้มก็บอกว่ามันยังไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ว่าชมพู่ถูกตัดอ่า
ถูกตัดผมไปอันนี้คืออีกมุมหนึ่งคือทั้งอันนี้เล่าให้ฟังทั้งสองมุมที่เขามีการวิเคราะห์กันออกมา
แต่ละมุมนะฮะ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ไม่รู้นะจะอะไรก็ตามแต่ผมว่างานเนี้ย ค่ะ
ตำรวจ ถ้าขอโทษนะนี่ไม่ได้นี่นะนะ สุดท้ายตำรวจก็ต้องต้องต้องทำการบ้านเยอะ
กับเรื่องเนี้ย เขาต้องให้มั่นใจแล้วก็มีหลักฐานที่ชัดเจนออกมาพูดทีเดียวนะ
เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้พูดถึงใครเป็นคนทำนะผมไม่ได้เอ่ยว่าใครเป็นคนทำหรืออะไรก็แล้วแต่
ผมแค่บอกว่าถ้าจะต้องมีคนที่กระทำจริงๆเนี่ย เอ่อคนคนนี้ก็ไม่ใช่
เขาจะฝังใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าน้องเขาไม่ได้ฆ่าจริงจริงอืม
คดีมันไม่เหมือนกันนะ เออ มันมันมันต้องแยกเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวบางคนว่าค่ะ เข้าใจ
โอ้อย่างนี้คือฆ่าอย่างนี้ไม่ใช่ฆ่าคือ ฆ่า ฆ่าฆ่า ให้ตายแต่การแต่การเอาไปทิ้งไว้แล้ว ให้ตัวอื่นแทน ไปก่อน ช่วยไปก่อน
กักขังเสื่อมเสียสภาพจนกระทั่งเขาเสียชีวิตนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง เอ่อ อืมอืม
มันมันคดีมันไม่เหมือนกันนะ เออเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ค่ะ อืมอะ
นั่นแหละ เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าว่าตำรวจจะว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับ เข้าใจได้
เพราะว่าความชัดเจนตำรวจก็บอกแล้วว่า ก็ใกล้เข้ามาแล้วใกล้ละ
รออีกแป๊บหนึ่งอืม นี่แต่เมื่อกี้นี้เหมืองทองปิดแล้วนะฮะ อ๋อต้องปิดนะ
ไม่งั้นคนจะไปออกันเนอะ คุณแม่ไม่ทันไปถลุงเลยอะ ฮะจะไปเขาบอกปิดแล้วเขาไม่ให้เข้าแล้วมันไม่ได้ร่อนง่ายๆอย่างนั้นนะดูจากสภาพเมื่อกี้นี้เราก็
ก็มาฝุ่นก็ยังมีนะคุณผู้ชมค่ะทางเหนือบอกเลยว่าทางไทยตอนบนก็คือไม่ไหวนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ฝุ่นมาแบบเยอะมากจริงจริงดัชนีคุณภาพอากาศทั่วพื้นที่ประเทศไทยตอนบน
อยู่ในระดับที่เป็นอันตรายเลยนะคะจนถึงอันตรายมากต่อสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มเลย
โดยเว็บไซต์ข้อมูลคุณภาพอากาศก็ระบุบอกว่าเครื่องวัดคุณภาพอากาศ
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงมะตื้นใหม่
จังหวัดเชียงรายก็บอกว่าดัชนีถึงระดับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือว่าเป็นสีม่วงกันเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีคุณภาพอากาศย่ำแย่ที่สุดนะคะ
ส่วนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหลวงจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ดัชนีก็สูงถึงระดับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กันเลยทีเดียว
ขณะที่กองบัญชาการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ บ้านห้วยหินฝนจังหวัดตากก็อยู่ที่ระดับ สองร้อย
ที่ว่าการอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะคะจังหวัดสุโขทัยดัชนีดังกล่าวก็อยู่ที่
แต่ก็ยังถือว่าเป็นอันตรายมากต่อสุขภาพของคนทุกกลุ่มเลย
อย่างไรก็ตามถ้ามาที่เครื่องวัดที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม

สวนสมเด็จพระศรีนครินในเขตเทศบาลนครปักเกร็ดนนทบุรีนะคะ
ก็ตัวเลขคุณภาพอากาศก็ถือว่าแย่มากพอสมควรเลยค่ะ
เพราะว่าสูงไปที่สองร้อยสี่สิบหกเลยทีเดียว
คือเปิดไปตอนนี้ก็คือเห็นเป็นหมอกหมอกอะนะหมอกฝุ่นทั้งนั้นเลยช่วงนี้

บอกว่าเอ๊ะทำไมเข้าข้างมะตูมเหรอ

เออบอกก่อนเลยนะเดี๋ยวเราชี้แจงก่อนนะฮะ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันผมไม่เคยเข้าข้างมะตูม นะครับอืม

อะไรที่ไม่สมควรผมก็เคยบอกไปแล้วว่าไม่สมควร

มีการขอว่าเอออย่านะต้องมีระยะห่าง
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยไปถ่ายรูปกันผม

วันนี้ต้องย้อนกลับไปดูได้นะครับผมชัดเจน
ผมเป็นคนที่ไม่เข้าข้างใคร
ต่อให้เป็นน้องเป็นนุ่งไม่ถูกก็คือไม่ถูก
อันนี้ผมได้มีการพูดออกรายการไปแล้ว

พอดีว่าวันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยผมไม่ได้มาบอกว่า

แต่ถามว่าวันนั้นมันรวมทำให้มันเกิด

ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปของมัน

เราเอ่อ ไม่มีอะไรนะ

เพราะฉะนั้นขอร้อง
อย่าคิดว่าเราสองมาตรฐาน
ผมเป็นคนมาตรฐานเดียว ผม ชัดเจนนะครับแล้วก็อยากจะให้เข้าใจด้วยอืม
เพราะว่าบางครั้งอย่างคุณกะละแมอย่างนี้คุณมาบอกว่าทำไมไม่อ่านข่าวกะละแมด้วย
ทำไมกันอย่างนี้ ผิดก็ว่าไปตามผิด
ถามว่ากะละแมรู้จักกับผมไหมผมเคยทำงานด้วยกัน
รู้จักกับรถเมย์ไหมรู้จักกับพวกเรารู้จัก ถูกไหมฮะรู้จักเราก็เจอกันอืม
แต่วันนี้จะให้ผมมาด่ากะละแมแบบเสียหายผมทำไม่ได้ อืม
ผมชัดเจนผมทำไปได้เพราะว่าแต่ถ้าเขาผิดมันก็เป็นเรื่อง ของข้อกฎหมายก็ ต้องอ่า
ใช่ ที่เขาต้องจัดการไป ยังไม่ชี้ชัดต้องรอเข้าพบ
ถูกไหมฮะคือมันก็ต้องมีข้อที่มาที่ไปถามว่าคุณโฆษณาเกินจริงไหม
กินเข้าไปแก้ไม่เป็นโควิดเกินจริงอันนี้ใช้ไม่ได้ผมบอกเลย อืม
ถูกป่ะฮะ สองทำยังไงภาครัฐเขาเรียกตัวไปก็เป็นเรื่องของคุณกะละแมต้องไปชี้แจง
ภาครัฐบอกผิดก็คุณผิด ถ้าผิดปุ๊บผมก็มาอ่านได้ฟังว่า ค่ะ
เขาบอกว่ากะละแมผิดก็ไม่สมควรก็ก็ถูกต้องแล้วจึงเป็นแบบนั้น
คือจริงเราก็อยากชี้แจงในส่วนที่มันถูกต้องให้ฟังเพราะอย่าง
เราก็เลยเอามาแจกแจงเพราะบางทีข่าวที่สองสามวันที่ผ่านมามันมีการกระจายข่าวแบบ
บางทีหลายคนพูดกันไปอย่างหนึ่งอันนี้พูดกันไปอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้

ใช่คือที่ผมมาพูดให้ฟังเนี่ยผมไม่อยากให้เข้าใจผิดกัน
แต่ก็อาจจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าแค้นฝังหุ่นแต่ผมก็เข้าใจคุณนะว่า
เฮ้ยทำไมคนอื่นที่เขาจัดงานแบบนี้โดนด่าแต่มะตูมจัดไม่โดนด่า
ไม่ใช่นะโดนนะโดนเออผมผมก็พูดนะว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูก
ถูกไหมฮะการที่เขาขอความร่วมมือแล้ว
แล้วผมก็พูดไปถึงนักแสดงในวงการบันเทิงทุก ๆ คนด้วยซ้ำไปนะครับว่า
ไม่ควรจะเป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ย เราอะเป็นคนของสังคมถูกไหมฮะ
อยู่ดีคุณไปนั่งถ่ายรูปร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย
แล้วในเมื่อทางการเขาขออยู่แล้วว่าขอเว้นระยะห่าง อย่างเงี้ย ถูกไหมฮะ อืม
แล้วถึงเวลาเสร็จคุณไปทำเนี่ยแน่นอนเวลาคนเขาด่าคุณคุณก็ต้องยอมรับข้อ ติติงที่เขาด่าคุณด้วย อืม
เพราะว่าคุณก็ต้องยอมคุณต้องยอมรับว่าคุณอยู่ได้เพราะคนพวกนี้ได้เขาดูคุณ ถูกป่ะฮะ อืม
อันนี้คือผมก็ชัดเจนผมเคยพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คืออยากจะกราบให้เข้าใจเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราจะได้ทำงานกันแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยผม เองก็ไม่อยากให้ทุกคนมารู้สึกไม่ดีกับพวกเราด้วย ค่ะ

ไปโดนแขวะนะแฟนคลับทัวร์ลงคอมเมนต์นั้นกระจุยเลยล่ะค่ะ
มา ดูคุณอ้ำสักนิดหนึ่งสิคะยังไง ถือว่าเป็นยืนหนึ่งเนาะ
อายุอันนั้น แบบว่านางก็ยังเป็นนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของประเทศเมืองไทยคุณไอ้อ้ำพัชราภาเนี่ยคนนี้ไม่ได้เลย
ไม่ว่าจะโพสต์ภาพใส่ชุดอะไรเนี่ยลุคไหนก็ ดูดีไปหมดอะ น่ารัก มีคนชมตลอด
ยิ่งแก่ยิ่งสวยเอาง่ายแต่ก็ไม่วายดราม่าโดนชาวเน็ตเขาบอกตัวจริงไม่เห็นสวยเหมือนในรูปเลยว่ะ
สวยมากนะตัวจริงก็คือสวย ตัวจริงล่าสุดคุณไอ้อ้ำก็ได้เนี่ย ตายตายตาย

แล้วก็บอกตัวจริงเนี่ยความความน่ารักปะปนกัน
งานนี้ก็เลยแฟนคลับแล้วก็เพื่อนเข้ามากดไลค์เรียกว่า
ลบคำวิจารณ์คุณดูสินี่ตัวจริงไม่เห็นจะแบบว่า

แต่บางทีแบบคนเราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอในช่วงจังหวะไหน
มีอายุอะไรอย่างนี้มันไปบูลลี่หรือเปล่าคุณแม่

แต่ทุกวันนี้เขาสวยเขาเป็นดารามันเป็น
งานที่ต้องอาศัยหน้าตาในการทำงานไง

ฟันเหลืองเล็บขาดแล้วก็มาออกทีวีใครจะมาดูถูก

เออจริงนะ แต่คือการที่คุณไปบูลลี่เขา เหี่ยว มันก็ต้องยิ่งแบบทุกวัน
ใส่ทำไมก็ใส่ก็ใส่กับเรื่องของเขาก็
เขามีเงินซื้อเสื้อผ้าก็ใส่เรื่องของเขา

ผมว่าผมเห็นคุณอ้ำตัวจริงผมว่าเธอก็สวยนะ

ว่าแก่หรอกถ้ามึงมีเงิน ไม่หรอกอีกอีกอันนึงนะผมว่านะ

นิยมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน รู้ไหม จริง

เห็นหน้าผมเนี่ยโอ้โหโคตรหล่อเลย
บางคนเห็นโอ้โหไอ้หนุ่มแม่งน่าเกลียดมากเลย รู้ว่า อ่า

เพียงแต่ว่าบางทีพอเราเอาสิ่งที่เราคิดน่ะ
ไปตอบไปเขียนในในพื้นที่ของเขาอย่างเงี้ย ใช่

เนี่ยแกเกลียดคนนี้มากใช่ไหมดาราคนนี้

แกทำไงรู้ไหมแกก็เขียนด่าเขาในสมุดโน้ตส่วนตัวแล้วก็อ่านทุกวัน
เขียนเอาเองอ่านอยู่คนเดียวอ่าน

ชอบพี่รถเมย์อย่างนี้รถเมย์ทำไมแต่งงานแล้วมี

ไปก้าวล่วงคนอื่นมันคือการบูลลี่ไง
จะเป็นคนจะขาวคนจะเตี้ยคนอ้วนคนสูง

ตายฉันได้หมอดี
ถูกไหมคะ หมอเศษ หมอเศษทำให้ฟรีด้วย ถ้าฉ่ำมากตอนนี้ ทำให้ฟรีด้วย ตังค์ด้วย เออ
บางทีมันได้ยินแล้วรู้สึกแบบเออมันไม่

ด่าก็ด่าในใจก็ได้ ไม่เครื่องมันไปไกลแล้วนะเอาจริงๆทุกวันนี้เครื่องมันไปไกลมาก วิวัฒนาการเครื่องแบบเลเซอร์ต่างๆนานาบางทีมันก็ไม่น่าเชื่อว่าทำได้จริงๆ กดไลค์เลย
คุณหนุ่มตัวจริงหน้าเด็กมากนะคะใครว่าแก่ นี่เห็นไหมคุณหนุ่มก็หน้าเด็ก

ในอินสตาแกรมล่าสุดนี่คือที่แบบว่าลงท่า
โยคะเรายังแอบตกใจหูขาตัวเตออ่อนมากเพราะว่า
คุณทำท่านี้ดากฉีกกับผมบอกเลย
คุณดูดิแบบทำได้ไงวะแบบอ่อนไปหมดเลยอะ

คือต้องเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะต้องต้องฝึก
เขาเล่นอยู่บ่อยเล่นเป็นประจำฝึกเป็นประจำ

คุณแม่เคลียร์นี้ก่อนแขกคนที่ออกคชาพาพาไปดูเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

หนุ่มหนุ่มบ้านแตกแล้ว
หนุ่มบ้านแตกแล้วหนุ่มหนุ่มอ่านข่าวของตัวเองไปเนาะ
เกรทเกรทเกรท

โพสต์รูปนั่งกินปิ้งย่าง

เนี่ยนะกำลังกินข้าวอยู่แล้วก็มี
กระเป๋าข้างหลังก็มีแฮชแท็กกระเป๋าแม่

ล่าสุดถามเขายังไม่มีนะ

คนอย่างเกรทวรินทรเนี่ยไม่เหมาะจะเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง
เอาจริงนะอย่างอีเกสเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งหล่อ

ขอให้แบบว่ามีหมอทุกวันนี้เขาบอกว่า

แต่อย่างฉันก็ใช้เซวานั่นแหละ

โอ๊ยอยู่ดีก็มาแบบเนียนนิด

เซวางออกวันไหนอะ ร้อนโฆษณาออกวันไหน

เอาเหรอเดี๋ยวลองดูซิว่าเบรกหน้าจะมีหน้าคุณแม่กระเด้งขึ้นมาหรือเปล่า
อ่าโอเคอะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา อ่าไป
เมื่อกี้เป็นรูปวุ้นเส้นยังเป็นพี่วุ้นอยู่
ไม่อยู่ไตรมาสสองหรือเปล่า ไม่ใช่ไตรมาสสองอยู่บนรถเมย์
ติดแล้ว หน้าอยู่บน ล้อเลยเขาติดบนรถเมล์แล้ว

แต่รู้จักกันเพราะว่าถูกจ้างไปร้องเพลง
แล้วก็เปิดการประกวดเขาว่าอย่างนั้น
ลิลลี่เนี่ยกับทางฝั่งของเจนนี่เนี่ย

สรุปนักข่าวนอนเรารู้หรือยังว่าเป็นใครอะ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
แต่ตอนนี้ที่พี่บุ๋มเขาพูดอีกทีคือ
มีเกี่ยวกับนักร้องลูกทุ่งเอี่ยวด้วยมีนักร้องลูกทุ่ง
แล้วดันมีภาพของน้องมาก็เลยคนก็เลยไปตีประเด็นรวมกันอย่างนี้
ใช่ อ้าวโถดูสิ

เขาแค่ถูกจ้างงานไป ค่ะ ถูกจ้างงาน

พี่ตุ๊กกี้ไปเที่ยวทะเลดูชุดสักนิดนึงไหมคะ
ว่าแบบว่าชุดจะเป็นอย่างไรไปเที่ยวทะเลนะ

ถีบนางตก อันนี้ชุดเดรสยาวสีเหลืองอลังการ
มองผมคิดว่าเป็นสาหร่ายสีเหลือง
อันนี้คุณแม่อาจจะใจร้อนนิดนึง

สุดออกมาโพสต์ ดูสิ โอ้โหสิงโต กัปตันอเมริกาหรือเปล่า
จากเด็กตัวเล็กอะเห็นมาทำงานแต่ตัวมันเล็ก เขาเขาเป็นคนทำอะไร
จริงจังดีนะรถเมย์ว่าแบบเป็นคนสุดจริงอะ
พอเขาอยากเล่นออกกำลังกายเขาเล่นจนแบบ
นี่นะคุณเอาหัวไปใต้รักแร้เขาบีบหัวคุณอย่างนี้แตกเลยนะผมว่า
ดูแขน ไม่แตกหรอกว่าซิลิโคนช่วยพยุงไว้อยู่ เมย์คิดดูว่า
ติดทั้งแบบว่าตอนแอปพลิเคชันติดทั้งจุฬาธรรมศาสตร์เรียนเก่งมาก
แต่ในที่สุดไม่เอาอะไรเลยว่ะไปเรียนนักบิน
อะไรอย่างนี้ซึ่งสาวเนี่ยถึงก็ต้องกรี๊ดเลยอะ
มดดำไว้หุ่นอย่างนี้ได้ไหมทำ ไม่ได้สิเธอ

ไม่ได้เดี๋ยว target หายคุณแม่เป็นแนวละมุนแบบว่าผู้ชายชอบทะลุ
นี่คงฉีดนะไอ้สิงโตคงฉีดนะเธอเนาะ

ไม่น่า เขาน่าจะเล่นเอง ไม่น่านะ รถเมย์ว่าเขาเล่นเองเพราะเห็นจากสิ่งที่เขาโพสต์อะ มดดำมันน่าจะเล่นแล้ว
นมกระดก นมปึ๊กปึ๊ก บิ้วหน่อยบิ้ว แล้วก็ แค่ไม่ต้องไปตึกไปไก่ก็พอละแค่ออกกำลังกายมาเพื่อรับปากเธอก็ได้
คุณแม่อย่างนี้ซอฟต์ละมุนนีดีแล้วผู้ชายน่ารักทะนุถนอม
ถ้าวันไหนมีกล้ามคุณแม่เด็กหายหมดอะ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
เฉพาะวันหยุด เขาเคยเล่นใช่ไหม ไป
ไปไป ไปดี กว่า ค่ะ เจอกันพรุ่ง นี้ สวัสดี สมัยกี่สิบปีที่แล้วแล้ววะ ไปแล้วฮะพรุ่ง นี้ กลับมาเจอกันหลัง เคารพธงชาติสวัสดีฮะ